และหลังจากที่มีการประกาศเตือนภัยให้พื้นที่ภาคใต้ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่นับว่าเป็นรอบที่สามแล้วเนี่ยนะคะ
หลายพื้นที่ระดมกำลังกันเข้าไปปรับพื้นที่แล้วก็ช่วยกันเปิดทางน้ำให้สามารถระบายได้มากขึ้นค่ะ
เราจะไปติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานมาจากที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เชิญค่ะ หลายพื้นที่ก็ตัดสินใจที่จะใช้งบประมาณส่วนตัวในการขุดลอกคูคลองและปรับปรุงเส้นทางน้ำนะครับ
เพื่อเตรียมตัวที่จะรองรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามในรอบปีนี้
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ช่วยกันปรับปรุงสภาพพื้นที่บริเวณโรงเรียนวัดหลักช้างเพื่อใช้เป็นเส้นทางน้ำผ่านในการรองรับปริมาณฝนที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้
ซึ่งตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาโรงเรียนแห่งนี้ถูกน้ำท่วมขังถึงสองครั้งครับ
ทำให้โรงเรียนเพิ่งเปิดการเรียนการสอนไปได้เพียงแค่สี่วันเท่านั้น ซึ่งวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประสานงานร่วมกับโรงเรียนนะครับ
ในการระดมทุนจากชาวบ้านหรือต้นปามกว่า ยี่สิบ ต้น
เพื่อปรับปรุงสภาพพื้นที่ในการรองรับน้ำครับ รู้สึกอุ่นใจครับ
เมื่อก่อนนั้นจากที่รู้สึกว่าวาเวเหมือนกับว่าถูกทอดทิ้งเดียวดายไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลนะครับ
ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาดูแลเรานะครับแล้วก็ลูกนักเรียนผู้ปกครองนะครับ ครับนะครับ
ส่วนโรงเรียนขณะนี้แต่ว่าบ้านของนักเรียนเนี่ยจะมีน้ำท่วมสูงมาก
แล้วก็ยังมีนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่สามารถมาเรียนได้เพราะว่าเส้นทางสัญจรไปมาเนี่ยจะลำบาก
หรือว่าถูกตัดขาดนะครับ ขณะที่พื้นที่บางส่วนของวัดราชบำรุงหรือวัดสวนขันในอดีตครับ
ได้อยู่ผ่านเส้นทางน้ำบริเวณคลองคุดด้วงทำให้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาในพื้นที่ได้รับความเสียหาย
โดยเฉพาะบริเวณเมนเผาศพที่ถูกน้ำพัดผ่านจนเกิดรอยร้าว ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ใช้รถแบ็คโฮ
ทำการขุดลอกคูคลองและปรับเส้นทางน้ำใหม่เพื่อไม่ให้กระทบกับพื้นที่วัด
ปรับปรุงสภาพพื้นที่ตลอดทั้งวันนี้นอกจากจะต้องรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมแล้ว
เส้นทางน้ำหลายแห่งก็จะผ่านพื้นที่แก้มลิงที่คนในพื้นที่จะสามารถนำไปใช้ในการเกษตรต่อไปได้ด้วยครับ
ซึ่งการเตรียมความพร้อมทั้งหมดในวันนี้นะครับ
ชาวบ้านก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะไม่มีผลกระทบรุนแรงเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช